หาเสียงนโยบายไหนคือนโยบายหลัก
แล้วจะทำอะไรกับประชาชนบ้างครับในการหาเสียง

ตอนเป็นตำรวจเนี่ยนะก็ไปทุกจังหวัด
แล้วก็หลายหลายอำเภอเลยนะ

ก็จะเห็นสภาพพี่น้องประชาชนเป็นยังไง สมัครครั้งที่แล้วในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องลงไปช่วยลูกพรรคหาเสียง
ใช่ไหมก็จะเห็นอีกเป็นไง นี่เราประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้นะ
มาระดมสมองกันแล้วก็กำหนด เป็นนโยบายของพรรค
เนี่ยนะครับนี่นโยบายของพรรค

ที่เสนอนะเวลาแจกโบชัวนะมีสิบสี่นโยบายด้วยกัน

เยอะแล้วเราจะไปจัดรวมอย่างจัดยังไงอยู่นะให้สิบหน้าเป็นเล่มเลยต้องเป็นเล่ม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเฉพาะนโยบายที่สำคัญสำคัญ ครับ
นโยบายมาเสนอพี่น้องประชาชน

คุณภาคภูมิไหมจัดที่ดินให้ประชาชนอยู่อาศัย

ผมจัดเป็นอันดับแรกเลยซ้ำไป ครับ
เพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยยังไม่มีที่อยู่อาศัยต้องเช่าก็อยู่ต้องไปอยู่ในพื้นที่ป่าสปกนะที่ราชพัสดุอีกเยอะแยะเลย
เราก็ควรจะจัดให้เขาในลำดับแรก บัตรประชาชนไฟเดียวรักษาฟรีทั่วไทยก็สำคัญใช่ไหม

ใช่ใบเดียวนะคุณป่วยที่ไหนไปเลย

ใช่นะเรียนฟรีจนจบปริญญาตรี
คนมันจะได้มีความรู้ความคิดใช่ไหมฮะไม่ใช่มาจูงจมูกกันอยู่อย่างนี้นะ
ยกหนี้กยศให้บำนาญประชาชน สามพัน เบี้ยผู้พิการ สามพัน ยาเสพติดต้องเป็นศูนย์นะครับ อ่า

ไม่ใช่จะหมดไปนะ พี่ให้เป็นศูนย์เลยนะครับ
ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกองทัพจำเป็นไหม นะฮะ อืม
คุณประยุทธ์ปฏิรูปตำรวจไปคราวที่แล้วเนี่ย ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวัน
ครับ นะมันมันสำเร็จไหม
ก็ต้องปฏิรูปตำรวจกองทัพอีกรวมทั้ง นโยบายใหม่ซึ่ง
รับรองไม่มีพรรคไหนมีคือเก็บอาวุธหยุดความตาย
เก็บอาวุธหยุดความตาย ยังไงฮะเก็บอาวุธหยุดความตาย ใช่
หมายความว่าทุกวันนี้ท่านลงไปดูข่าวที่ นะมันยิงกันด้วยวุฒินะ
ฆ่ากันตลอดเวลา อยู่เรื่อย อ่า ใช่นะ อ่าใช่ฮะปืนมันหาง่ายเหลือเกินคน บอก
ทั้งปืนถูกกฎหมายปืนผิดกฎหมายเนี่ยเราต้องเก็บให้หมดนะครับนะ
โดยถูกกฎหมายแล้วก็เอาเงินไปผิดกฎหมายก็เอามาโมหมดนะ
หลังจากนั้นใครมีประหารชีวิตนะใครไปฆ่าใครตาย
จำคุกตลอดชีวิตแลกกันนะครับ หมายถึงว่าถ้าใครมีปืนที่ ครับ
มีทะเบียนถูกกฎหมายอยู่ ให้เอามาคืนเหรอ แล้วก็เอากฎหมายมาคืนไง
รัฐจ่ายเงินไปให้ เอาแล้วแล้วถ้าคนเขาต้องการมีไว้เพื่อป้องกันตัว
ก็ไม่ต้องป้องกันแล้ว ใช่ คือทุกคนไม่ต้องมีปืนอย่างนี้
ใช่ ไม่ต้องมีปืนในประเทศไทยทุกคนไม่ต้องมีปืน
อาจจะมีเจ้าหน้าที่บ้างนะฮะแต่หมายความว่าพอพ้นหน้าที่ก็ต้องคืน
ส่วนใครมีปืนเถื่อนอะถ้าถ้ามีปืนเถื่อนอยู่ในตัว
ก็เอามาคืนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรให้ นะแลกกับการติดคุกไง
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับจะมีกำหนดช่วงเวลาให้
มีอาวุธจำคุกตลอดชีวิต เราแก้กฎหมายเลยนะ
ไม่ว่าจะเถื่อนหรือไม่เถื่อนใครมี มีปืน อยู่ในตัว ใช่ ใช่
ใช่จำคุกตลอดชีวิต อ่า เอาอย่างนั้นเลยนะ อ่า
ถ้าเอาไปฆ่าใครตายก็ประหารชีวิตนะครับ
นโยบายต่อไปก็สร้างเขื่อนนะให้พี่น้องประชาชน ดูเรื่องราคาน้ำมันกับราคาไฟฟ้ากองทุนหมู่บ้าน
แล้วก็อีกอันก็ปัญหาพี่น้องประมงไทยนะ ที่มีปัญหาในรัฐบาลชุดนี้นะ นี่เป็นนโยบายที่สำคัญสำคัญนะ อ่า ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือ
ทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ